ทั้งกระทำอนาจารย์นะคุณผู้ชม
ทั้งส่งแชทที่ไม่เหมาะสมเลย
ปหกด้วยนะเด็กปหกด้วย เจอแบบเนี้ย
เพราะว่าผู้ปกครองเคยแจ้งทางโรงเรียนไปแล้ว

ปรากฏว่าพานโรงยังทำงานอยู่เลย

ให้ดำเนินคดีกับนักการพานโรงของโรงเรียนแห่งนั้นชื่อว่านายมนเทียนเหมืองทอง
ในข้อหากระทำอนาจารเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
ทางผู้ปกครองของเด็กหญิงก็เล่าว่าเรื่องมันเกิดขึ้นตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วครับสิงหาคม
ตอนนั้นครูประจำชั้นโทรมาบอกว่า ลูกสาว ถูกภารโรงกระทำอนาจารเพราะว่า
เด็กเนี่ยตอนแรกเล่าให้เพื่อนฟังก่อนให้เพื่อนในห้องฟังก่อนสักพัก
เพื่อนเนี่ยไปเล่าให้ครูฟังครับถึงหูครูเลย
พ่อเลยเค้นถามลูกสาวลูกสาวยอมรับว่าหนูโดนอนาจารจริงครับ
เรื่องเป็นอย่างนี้คุณผู้ชมวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
ขับรถรับส่งของโรงเรียนไปทยอยทยอยส่งนักเรียนกลับบ้านแต่ละบ้านไป
พานโรงคนนี้ออกนอกเส้นทาง ไปจอดในซอยเปลี่ยว อืม ค่ะ
พฤติกรรมคือกอด หอมแต่ลูกสาวเขาขัดขืนครับหลังจากนั้นพันโรงเนี่ยนะ ลงไปซื้อเบียร์มาดื่มแล้วค่อยมาส่งลูกสาวเขาในภายหลังแล้วทางซ้ายนี่คุณผู้ชมคือ
แชท ที่ทักมาหาลูกสาวเขาพูดคุยลักษณะ

คิดถึงนะ เออมาละคิดถึงนะก็มีเหมือนกัน ค่ะ
แล้วดูทางขวาเนี่ยเป็นแชทของฝั่งลูกสาว
ไม่เล่นด้วยหรอกฮะ ไม่เล่นด้วยหรอก

พยายามโอ้ตัดเพาะใหญ่เลยส่งคลิปเสียงมาให้ด้วย
พยายามคอหานักเรียนหญิงอีกหลายคนด้วยนะ

มีนักเรียนหญิงอีกรายโดนพานโรงคนเดียวกันนี่แหละ
จับมือลูบหน้าผาก

ถามว่าเป็นรอบเดือนแล้วหรือยัง
ถามแบบนี้มันเหมาะสมไหมล่ะคุณผู้ชมตัดสินเอาดู
เด็กก็ตกใจสิกลับมาเล่าให้ผู้ปกครองฟังเลยฮะ
ผู้ปกครองของเด็กหญิงทั้งสองคนยังบอกอีกว่าหลังเกิดเรื่อง
ทางโรงเรียนเนี่ยเรียกผู้ปกครองมาเลยมาเจรจาขอให้จบเรื่องได้ไหม
กลัวว่าจะกระทบชื่อเสียงของโรงเรียน
โรงเรียนรับปากเป็นมั่นเป็นเหมาะกับผู้ปกครองว่า
เดี๋ยวภารโรงคนนี้จะโดนไล่ออกนะ
แล้ววันหนึ่งพานโรงคนนี้หวนกลับมาที่โรงเรียน
สภาพเมาแอมาเลยอะเมาแอโวยวายข่มขู่ทั้งครูทั้งนักเรียน

ยิ่งทำให้ผู้ปกครองเนี่ยเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกหลานเลย
ก็เลยรวมตัวกันตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจดีกว่า
เชื่อว่าหากมีการสืบสวนเนี่ย
น่าจะมีนักเรียนคนอื่นๆอีกที่ตกเป็นเหยื่ออีกหลายรายครับ
ล่าสุดเนี่ยพานโรงก็คือนายมนเทียนมอบตัวแล้วนะคุณผู้ชม
ไปมอบตัวกับตำรวจแล้วแต่เจ้าตัวยังให้การปฏิเสธ
อ้างว่าเด็กก็ไม่อยากลงจากรถเองไง ส่วนที่โดนกล่าวหาว่าโดนกอดโดนหอม
เขายืนยันนะมนเทียนยืนยันว่าไม่เคยเลย
แต่เนื้อต้องตัวเด็กนี่ไม่เคยแต่ยอมรับว่า
ขับรถรับส่งนักเรียนออกนอกเส้นทางเอออันนี้จริง
จากนั้นครับตำรวจคุมตัวในมณ์เทียนไปชี้จุดที่ขับรถ
พาเด็กเขาออกนอกเส้นทางไปหลังจากนี้เดี๋ยวจะเชิญตัวนักเรียน
พร้อมสหวิชาชีพมาร่วมสอบประคำเพื่อใช้เป็นหลักฐานดำเนินคดี